คุณผู้ชมครับเกิดเหตุงงนะ

แต่ไม่ใช่เรานะไม่ใช่คนไปว่ายน้ำทะเล

นี่เพลงอะไรนะ ลาลาลอย ลาลาลอย
ใช่แต่คราวนี้รถของผู้หญิงคนนี้ค่ะ

เพราะว่าสาวคนขับเนี่ยเธอปาร์ตี้หนัก

แล้วพอตื่นมาก็ยังงงพี่คะรถหนูมาอยู่ในนี้ได้ไงคะพี่ หลายคนเห็นภาพนี้โอ้กว่า
จะผ่านด่านของชายหาดของหาดทรายไปได้กว่าจะลงทะเลไปได้เอ๊ะแสดงว่าไม่มีสติเลยหรืออย่างไร ที่เห็นเนี่ยคุณกู้ภัยสว่าง
พรกุลนี่เขาก็ต้องสว่างพรกุศลเขาก็เอากำลังเนี่ยไปช่วยลากรถอะมันไม่ได้ง่ายๆนะคะห้าโมงเย็นเมื่อวานเนี่ยต้องไปช่วยลาก
เพราะว่าเห็นไหมว่ารถล้อหน้าเนี่ยมันไป
ในน้ำทะเลแล้วอะแล้วทรายเอยมันดูดเอยจะเข็นมา

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หาดก้นอ่าวที่ตำบลเพอำเภอเมืองระยองค่ะ

ขอไข่จอจานห้าสามสี่สามระยองค่ะ
จอดอยู่แล้วน้ำมันท่วมล้อแล้วน้ำมันขึ้นด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเชือกสลิงมัดรถกับรถไถนะ
แล้วก็ลากขึ้นฝั่งใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
สอบถามเจ้าของรถคือนางสาวหาไทยลีประเสริฐพันธ์อายุ สามสิบสอง ปี
บอกว่าโหพี่หนูไปปาร์ตี้ฉลองข้ามวันข้ามคืนกับเพื่อน

แล้วทีนี้หนูก็กำลังจะเดินทางกลับหันหัวรถออกไปในทะเล
แล้วพอรถเข้าเกียร์เนี่ยจู่รถหนูมันก็พุ่งลงไปในทะเลแล้ว
รู้ตัวอีกทีนึงไปในทะเลทั้งคันแล้วจ้า
พอได้สติปั๊บก็วิ่งขึ้นฝั่งค่ะแจ้งตำรวจแล้วก็ให้กู้ภัยไปช่วย
ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่นะคะที่มาช่วยเหลือได้ทัน
แล้วก็จะระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
นี่คุณผู้ชมโชคดีนะที่ทะเลตรงนี้คือมันยังไม่ลึกมาก
เพราะชาวบ้านเขาใช้เป็นถนนในการวิ่งด้วยแล้วก็นี่เป็นช่วงน้ำลง
คดีที่เธอปลอดภัยด้วยมีสติพอดีแล้วก็ตื่นขึ้นมาทันนะฮะ